ไปที่สมุทรสาครกันหน่อยค่ะมีคดีโหดเกิดขึ้นนะคะ
น้าโหดใช้มีดสนับมือไล่จ้วงแทงหลานแท้ของตัวเองจนตายคามือค่ะ
มันไม่จบแค่นั้นเพราะฝ่ายภรรยาของหลานชายออกมาบอกเลยว่า
น้าอย่ามาพูดเลยน้านั่นแหละตัวการ
เอาเรื่องเป็นยังไงติดตามจากรายงานกันนะคะ
นี่คือวินาทีที่นายปรัชญาหรือนายบุ๊กถูกแทงจนเลือดโชคไป

หลังถูกในเล็กซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชาย
ใช้อาวุธมีดสนับมือแทงเกือบยี่สิบแผลจนถึงแก่ความตาย
หลังก่อเหตุในเล็กซิ่งรถจักรยานยนต์หลบหนี
ก่อนจะย้อนกลับมามอบตัวกับตำรวจในภายหลัง
พร้อมคำกล่าวอ้างที่ว่าต้องฆ่าเพราะล้างแค้นที่เคยถูกหลานกระทำ
ตามคิดบัญชีด้วยการเอาชีวิต
ไปดูเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวาน
นายเล็กพึ่งเริกดีน้าชายวัยสี่สิบห้าปีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ก่อเหตุแทงนายบุ๊กหลานชายวัยสามสิบสี่ปีอาชีพขายไก่ย่าง
ที่บริเวณร้านขายอาหารสัตว์ริมคลองภาษีเจริญ
ตำบลตลาดกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักกระทุ่มแบนรุดไปตรวจสอบพบเพียงคราบเลือด
เมื่อพบว่าในเล็กลงมืออย่างโหดเยี่ยม

ยิ่งในซีนสำคัญตอนโชว์มีดสนับมือให้ชาวบ้านดูคล้ายเป็นการประกาศศักดา

ทุกอิริยบทในคลิปจึงถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกมาซื้อของที่ตลาด

ต้องหนีตายเข้าไปในร้านขายอาหารสัตว์
ซึ่งในเล็กก็ยังวิ่งตามไปจะเข้าไปแทงซ้ำเป็นเหตุร้ายที่ใครก็ห้ามเอาไว้ไม่ทัน บ่ายวันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวในเล็กมาสอบปากคำเขาอ้างเหตุที่ต้องฆ่าหลานเพราะเคยถูก

และที่สำคัญหลานยังชอบเหยียดหยาม
แต่ถ้าว่าทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของนายเล็กบนโรงพัก
ไปเข้าหูภรรยาของผู้ตายที่มาติดตามคดี
จนเกิดเป็นศึกน้ำลายเสียงดังลั่น
ภรรยาของผู้ตายเปิดใจบอกว่าทุกคำพูดของในเล็กเป็นการใส่ร้าย
ที่ผ่านมาตนกับสามีดูแลในเล็กมาตลอด

แต่ว่าในเล็กเคยทำร้ายสามีจนเกิดการต่อสู้กัน

อีกทั้งยังเคยยุแยงให้ตนสองคนเลิกรากันด้วย
กระทั่งมหนนี้ก่อเหตุร้ายฆ่าสามีจนตาย
ทำแบบไม่กลัวใครอ้างมีตำรวจ
ใหญ่หนุนหลัง ใจหนูอะไม่อยากให้เขาออกออกมาเลยอะคือออกมาปุ๊บครอบครัวแฟนหนูพ่อแม่แฟนหนูมันเคยมันฆ่าแฟนหนูไปแล้วมันมันแค้นอยู่แล้วกลัวเขามันมันกลับมาฆ่าอีกอะไรอย่างเงี้ย จะใหญ่มาจากไหนสุดท้ายก็หนีเงื้อมือของกฎหมายไปไม่พ้น

รัฐทีวีรายงาน